ทีนี้ค่ะพาไปดูเหตุการณ์ที่ราชบุรีกันหน่อยค่ะ
มีเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่น ยี่สิบ กว่าคนนะคะ
จับกลุ่มแล้วก็ทะเลาะวิวาดกันที่หน้าร้านอาหารชื่อดังกลางเมืองเลยค่ะ
แต่มันไม่ใช่แค่ทะเลาะชกต่อยอะไรกันเฉยเพราะว่ามันมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดด้วย

ด้วยความที่มันมีเสียงปืน คนก็ส่งเสียงกรีดร้องแล้วก็หลบกันนะคะ ครับ
เพราะว่าก็กลัวว่าจะโดนลูกหลงนี่
คนที่เกี่ยวและไม่เกี่ยวนะคะด้วยความที่ถนนเส้นนั้นก็คนเยอะอยู่แล้ว

คนที่เขาไม่เกี่ยวเขาก็หลบเขาก็ร้องด้วยความตกใจ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ถนนเฉลิมพระเกียรติริมทางรถไฟเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งนะคะ
ถามคนในพื้นที่เขาก็ให้ข้อมูลมาว่าจุดเกิดเหตุตรงนี้
มันคือฝั่งตรงกันข้ามกับสถานบันเทิงชื่อดัง
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นร้านอาหารเพิ่งเริ่มเปิดเมื่อสิบหกธันวาคม
ทุ่มเมื่อคืนนักเที่ยวเยอะเลยเขาก็รวมตัวกันฝั่งตรงกันข้ามของร้าน
มีวัยรุ่นยี่สิบกว่าคนทะเลาะกันแล้วมันมีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
แล้วมีเสียงคนกรีดร้อง ห้าทุ่มครึ่งมันก็คลี่คลายไม่ได้มีใครเจ็บ
แต่เรื่องนี้มันก็ถึงตำรวจนะคะตำรวจสภ.บ้านโป่งอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูล
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งในพื้นที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ที่ร้านอาหารด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องหาสาเหตุว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรใครเป็นคนยิงปืนขึ้นฟ้า
ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเจ็บตำรวจบอกว่าก็ต้องนำตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายสามโมงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี
รวมถึงผู้กำกับสพบ้านโป่งนำตัวคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้ามาสอบปากคำแล้วค่ะ อ๋อเหรอฮะ
ในฟิลค่ะ อายุยี่สิบสองเขาก็รับสารภาพนะคะ ครับ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนทะเลาะกับคู่อริ
เขาเอาปืนมายิงขึ้นฟ้าเพื่อที่จะขู่ฝ่ายตรงกันข้าม
ไม่ได้ยิงใส่ใครยิงขึ้นฟ้าเฉย
แล้วโยนปืนทิ้งแม่น้ำแม่กลองที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำวัดลาดบัวขาว
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวในฟิลไปชี้จุดว่าตรงไหนทิ้งปืนตรงไหน

ต่อมาค่ะในแฟ้มอายุยี่สิบสี่เขาบอกว่าเขาเสียหาย
แล้วก็มาแจ้งความดำเนินคดีกับในแบงค์อายุยี่สิบสามคู่กรณี
เขาบอกว่ามันเป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกาย
แฟ้มบอกผมโดนในแบงค์ทำร้ายร่างกาย
แฟ้มบอกว่าไม่เคยรู้จักกับแบงค์ไม่ได้รู้จักกับฟิล
สาเหตุก็คือกลุ่มเพื่อนชวนแฟนสาวของเขาไปเที่ยวแต่เขาไม่ให้ไป
กลุ่มเพื่อนแฟนก็เลยไม่พอใจแล้วเอาไปฟ้องทางฝั่งคู่กรณี
แบงค์พิมพ์ข้อความแชทมาหาก็เลยมีการท้าทายกัน
ต่อมาในแฟ้มบอกว่าผมแฟนสาวพี่ชายและเพื่อนอีกสองคน
ก็ไปกินอาหารร้านใกล้ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละ ครับ
แล้วดันไปเจอกับกลุ่มเพื่อนของในแบงค์ ทีนี้เลยคุยกัน โอ้เจอพอดีเลย
คุยไปคุยมาท้ากันตัวต่อตัวไหมล่ะนี่ดวนกันตัวต่อตัวไหมล่ะ
จะได้จบปัญหาอย่างลูกผู้ชาย ห้าทุ่มออกมาจากร้าน จบไหม
ปรากฏว่าในแบงค์กับเพื่อนมากันยี่สิบกว่าคน
ตัวต่อตัวยังไงมากันยี่สิบกว่าคน
แฟ้มบอกว่าเขามาดักรอผม ผมมาหันหลังอยู่
ถูกในแบงค์กับกลุ่มเพื่อนรุมจนล้มไปกองกับพื้นแล้ว
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นทุกคนก็เลยวิ่งกันกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง
สุดท้ายแฟ้มบอกว่าผมก็เลยต้องแจ้งตำรวจ
เพราะว่าผมก็บาดเจ็บที่เบ้าตาขวาเนี่ยช้ำเลย

เพราะว่าผมไม่ได้ให้แฟนผมเที่ยวกับกลุ่มผู้หญิงของพวกที่เขารู้จัก
เพราะผมไม่ได้ให้ไปแล้ว
พวกผู้หญิงก็เลยทักมาหาผมแบบว่าเออทำไมไม่ให้ไปอะไรอย่างเงี้ย
พอคุยไม่รู้เรื่องผมก็บอกว่าเออทำไมไม่ให้ไปแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ย แล้วคราวนี้เขาเลยเอองั้นเดี๋ยวคุยกับเพื่อนนี่เพื่อนนี่
ไปคุยเรื่องว่าเออมันเป็นอะไรกันอย่างนี้ครับ
แล้วก็เหมือนคุยว่าให้ตัวต่อตัวจบครับ

พอร้านเลิกก็สักแป๊บนึงก็เดินออกไปครับ
ก็ยังไม่มีอะไรกันผมก็ยืนอยู่ฝั่งของผม

ผมก็ไม่รู้ว่าจะแบบต่อยกันเลยอะไรอย่างนี้
พอผมเดินไปถึงปุ๊บผมหันหลังมาทางพี่ผม

แล้วก็มาต่อยผมข้างหลังเลยผมก็เลยต่อยกันเลยครับ
แล้วตอนแรกก็ต่อยตัวตัวกันได้ประมาณไม่
ถ้าไม่กี่ทีแล้วครับพี่ผมก็โดนลุมเลย
แต่ว่าเบื้องต้นนะคะตำรวจสภ.บ้านโป่งบอกว่า

ต่างฝ่ายก็ต่างเป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกายกัน
แต่ในฟิลนี่สิคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้าค่ะ

การครอบครองปืนเรื่องของการพาปืนไปในที่สาธารณะ

เขาถูกลุงหลงเจ็บตายมาเยอะแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ